อีกหนึ่งความคืบหน้าก็คือคดีการซื้อบริการทางเพศ
แล้วก็คดีค้ามนุษย์ในพื้นที่แม่ฮ่องสอนนะครับ

กรณีนี้นะครับล่าสุดนี้มีความคืบหน้าเกิดขึ้นแล้ว
หลังจากที่คณะกรรมการสอบสวนกระทรวงมหาดไทย
รายงานผลการสอบปากคำพยาน สิบแปด คนนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นก็คือไม่พบว่าผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน

แล้วก็ยังไม่พบว่ามีความเชื่อมโยงกับอดีต
ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนคนเก่าด้วย
หลังจากเปิดเผยผลการสอบสวนโดยกระทรวงมหาดไทยออกมาปุ๊บ
คราวนี้สหพันธ์ปลัดอำเภอแห่งประเทศไทยก็มีความเคลื่อนไหวทันที
นายบุญยฤทธิ์นิปวนิชนะครับประธานสหพันธ์ปลัดอำเภอแห่งประเทศไทย
และปลัดอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนบอกว่า
ผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงของคณะกรรมการกระทรวงมหาดไทย
กับผลการสอบสวนของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ
ในการนำผู้ทำผิดทางอาญามารับโทษ
เป็นคนละเรื่องกันแล้วไม่เกี่ยวข้องกัน
พนักงานสอบสวนอาจจะขอผลของคณะกรรมการ
มาเป็นส่วนหนึ่งในสำนวนการสอบสวนได้
แม้ผลการตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐระดับสูงไม่มีความผิด
แต่ก็มีหลายครั้งที่ถูกดำเนินคดีอาญา
เนื่องจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงของคณะกรรมการสอบสวน
จะใช้การให้ถ้อยคำและความเห็น
แต่การดำเนินการของพนักงานสอบสวน
ใช้ความจริงในการสืบสวนนะครับ
ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ประธานสหพันธ์ปลัดอำเภอแห่งประเทศไทย

ซึ่งส่วนตัวในฐานะพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครอง
ได้รับการประสานจากทนายความของผู้เสียหายคดีนี้แล้ว

เพื่อขอให้สอบสวนเอาผิดข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ที่ทำผิดทางวินัยด้วย

ประธานสหพันธ์ปลัดอำเภอแห่งประเทศไทยกันครับ
ในพื้นที่เพื่อเพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน
เอามาให้เพราะว่าผมเนี่ยเป็นผู้ที่ดำเนินการรู้ดีที่สุด

คือหนึ่ง มอบอำนาจมาให้ผม
ดำเนินคดีกล่าวโทษอาญาเจ้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ดำเนินคดีในฐานะ มอบอำนาจให้ผมด้วย
เพราะว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องสลับซับซ้อน
โดยเฉพาะมีการกล่าวโทษผู้บังคับบัญชาระดับสูง
การทำให้หน่วยงานอื่นอาจจะลำบากใจครับผม
ไม่ก็เราก็ทำงานปกติครับเพราะเราก็เสนอไป
เพราะว่าก็เคยดำเนินคดีลักษณะนี้มามาหลายรายแล้วครับ

สำคัญที่หลักฐานตอนนี้กำลังอยู่รูปหลักฐาน

ทราบว่าเขาจะเดินทางมาที่แม่เสลียงมาร้องทุกข์กับผมอยู่ครับผม
ขณะที่พลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์นะครับ

ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าทางคดีซื้อบริการทางเพศ

บอกว่าสอบปากคำผู้เสียหายได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ

ตอนนี้พนักงานสอบสวนต้องหาพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมให้ครบถ้วนสมบูรณ์
เตรียมขอสารออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ทำผิดอีกกว่าสิบคน
รับว่าคดีนี้มีตำรวจในสังกัด
ตำรวจภูทรภาคห้าไปเกี่ยวข้อง เจ็ดถึงแปด นายนะครับ
ก็มีตั้งแต่ชั้นประทวนถึงรองผู้กำกับ
และยังมีข้าราชการและประชาชนที่ไปซื้อบริการด้วย
ส่วนคดีค้ามนุษย์ตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์เป็นคนดูแล
และในส่วนของตำรวจที่ถูกระบุว่าเข้าไปเกี่ยวข้องทุกอย่างจะว่ากันตามพยานหลักฐาน
การทำงานต้องมีข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายมาประกอบกัน
หากตำรวจเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาก็ต้องออกจากราชการเอาไว้ก่อนอยู่แล้ว
นั่นคือคำชี้แจงจากผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับ
คราวนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยครับนายกฤษฎาบุญราช
ปฏิเสธข่าวที่บอกว่าผลการสอบไม่พบว่าผู้ว่าแม่ฮ่องสอนมีความผิด
โดยบอกว่ายังไม่มีการรายงานผลสอบเข้ามายังกระทรวงมหาดไทย
แต่เรื่องนี้เป็นที่สนใจของประชาชนก็เลยเร่งรัดให้มีความคืบหน้าในเจ็ดวัน
ยังเหลืออีกสองวันนะครับก็เดี๋ยวน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น
ซึ่งนายประยูรัตนเสนีรองปลัดกระทรวงมหาดไทย
ในฐานะประธานสอบสวนขอเวลาสอบพยานอีก สองถึงสาม ปาก
โดยต้องสอบข้อที่จริงให้รอบด้านซะก่อน
นี่คือสิ่งที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ชี้แจงในวันนี้
ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและเยาวชนนะครับ
นางทิชานนครซึ่งวันนี้ก็มาร่วมรายการ
ถามตรงกับคุณจอมขวัญด้วยบอกว่า

จะนำกลุ่มองค์กรที่ทำงานด้านเด็กเยาวชนสตรีและครอบครัว
ยื่นจดหมายเปิดผนึกต่อนายชาญชาวชัยยานุ
หลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับ
เพื่อขอให้ตรวจสอบคดีค้าประเวณีเด็ก
ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและขอให้รับเป็นคดีพิเศษ
หลังจากผลการสอบของคณะกรรมการตรวจสอบ

ผู้ว่าแม่ห้องศรไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
และไม่ได้ทำผิดในเรื่องนี้
ซึ่งเชื่อว่าผลที่สอบนะครับ
ในเรื่องนี้ไม่มีความเป็นกลาง
และองค์กรเด็กและสตรีไม่ขอยอมรับผลสอบนี้

ต่อนายชาญชาวชัยยานุกิจ

มีความคืบหน้าเพิ่มเติมนิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ หกเก้าสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
เรื่องให้ข้าราชการช่วยราชการนะคะ
ซึ่งตามคำสั่งนี้ระบุแบบนี้เลยค่ะว่า
ให้นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์
ตำแหน่งผู้ราชการจังหวัดแม่ห้องศร
ไปช่วยราชการกระทรวงมหาดไทยเป็นการประจำ
ตั้งแต่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป
กว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงลงวันที่ไว้วันนี้นะคะ

ลงนามโดยประหลัดกระทรวงมหาดไทยนายกฤษฎาบุญราช

เกี่ยวกับตัวผู้ว่าแม่ห้องศรผู้ว่าสืบศักดิ์นะคะ
ทีนี้ค่ะเรื่องของคดีความ
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่จะมีการอนุมัติออกหมายจับ
ตำรวจที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งนี้ล่ะค่ะ

ส่วนแม่ของผู้เสียหาย
ซึ่งถูกหลอกให้ไปค้าประเวณีเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเตรียมที่จะเอาผิดกับตำรวจในพื้นที่
ที่เขาเหมือนกับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

พร้อมด้วยแม่ผู้เสียหายจากขบวนการค้ามนุษย์
นกฮูกน้ำเพียงดินนำเอกสาร
เดินทางไปพบกับพลตำรวจรีสุธินทรัพย์ม่วง
ผู้บังคับการตำรวจปราบราม
เพื่อดำเนินคดีกับพลตำรวจรีปรีชาวิมลชัยจิต
ผู้บังคับการตำรวจภูทรแม่ห้องศรกับพวก

ฐานร่วมกันละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา๑๕
จากกรณีที่เป็นคณะกรรมการสอบสวนวินัย
ดาบตำรวจยุทธชัยทองชาติ
ผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจภูทรน้ำเพียงดิน
กรณีสมคบกันค้ามนุษย์เป็นธุระจัดหาค้าประเวณี
แต่กลับไม่ดำเนินคดีค่ะ
โดยระบุว่าดาบตำรวจยุทธชัยกับพวกไม่มีมูลความผิด
ซึ่งมันขัดแย้งกับการที่คณะกรรมการสอบสวนของกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์
หรือปคมเขาพบมูลความผิดและออกหมายจับลองฟังเสียงทนายความพูดถึงประเด็นนี้ค่ะ
ผู้บังคับการจังหวัดภูทร จังหวัดแม่ฮ่องสอนท่านปีชานะครับ
คณะกรรมการสอบวินัยดำเนินการเกี่ยวกับดาบยุทธชัยครับ
ร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบครับ
ขณะเดียวกันนะคะทนายเกิดผลบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังมีการดำเนินคดีกับคนที่ซื้อบริการไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คดี
ส่วนใหญ่เป็นข้าราชการ เป็นตำรวจ เป็นครูค่ะ และเจ้าหน้าที่แขวงการทางที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจภูธรภาคห้า
ส่วนกรณีที่ผู้เสียหายอ้างว่าผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนคนปัจจุบันเคยซื้อบริการนั้นผู้เสียหายยังยืนยันนะคะว่าเป็นผู้ว่าราชการคนปัจจุบันไม่ใช่ผู้ว่าราชการคนก่อนหน้านี้ค่ะ
แล้วก็นี่แหละค่ะมีคำสั่งย้ายไปเป็นประจำเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผู้ว่าคนปัจจุบัน
ส่วนการสอบสวนที่พลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดูแลล่าสุดศาลจังหวัดแม่ฮ่องสอนออกหมายจับตำรวจสามนายค่ะ
ประกอบไปด้วย สิบตำรวจโทเพชรเตชะโอลาน สิบตำรวจเอกนิรันดร์สายจันทร์ และจ่าสิบตำรวจพิทักษ์สมกุล ตำรวจภูธรตำบลกองก๋อย อำเภอศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ข้อหาก็คือรุมโทรมหญิง โดยพบว่าพฤติกรรมของทั้งสามคนนี้นะคะ ไปซื้อบริการเด็กหญิง ภายในอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ตอนนี้ตำรวจควบคุมตัวทั้งสามคนเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขณะเดียวกันกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงและให้ออกราชการเอาไว้ก่อนนะคะ
จากนี้เตรียมออกหมายจับเพิ่มอีกอีกสามคนค่ะคุณผู้ชมประกอบไปด้วยพันตำรวจโทมงคลปันตีร้อยตำรวจโทอำนาจยะกาวินและดาบตำรวจบุญหลงวงโต๊ะซึ่งเป็นตำรวจภายในจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ข้อหาก็คือพรากผู้เยาว์เพื่อการอนาจารและจากการสอบสวนของตำรวจเขามีหลักฐานนะคะเป็นประจักษ์พยานที่พาดพิงถึงข้าราชการระดับสูงอีกหลายหน่วยงานเลยคุณผู้ชมอีกหลายหน่วยงานในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะที่ไปเกี่ยวข้องกับการค้าประเวณีค่ะ ท่านผู้จัดการท่านสั่งไปแล้วครับหลังจากศาลอนุมัติเมื่อกี้ไม่เกินสิบห้านาที นะท่านก็โทรสั่งผู้การไปแล้วตั้งวินัยร้ายแรงและให้ออกไว้ก่อน
ใช่ครับสามนายก็เยอะแล้วครับ แล้วก็ตามข่าวที่สื่อไล่อะเอามาเช็ค มันมีมูลแค่ไหนถ้าผู้จัดการได้เอามาเช็ค มีมูลก็ดำเนินการนะ
และสามสิบสามนี่มันเกินกว่าที่ออกข่าวไปอีกนะฮะ ก็พาดพิงไปถึงใครก็โดนก็โดนไปอีกก็เอาไปอีก
ส่วนคณะกรรมการของกระทรวงมหาดไทยที่มีมติว่าผู้ราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
และตำรวจปคมเร่งรัดสืบสวน
เพื่อดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะ
ไม่กระทบกับพยานหลักฐานที่ตำรวจรวบรวมเอาไว้
ส่วนจะนำไปสู่การขอสารออกหมายจับได้หรือเปล่า

ส่วนการสอบสวนข้อเท็จจริงกับคณะกรรมการที่ยุติ
ไม่ให้มีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาก่อนหน้านี้
ก็จะแล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือนนะคะ
คดีนี้สรุปแบบนี้นะคะว่ามีการร้องทุกข์กล่าวโทษ
ในพื้นที่จังหวัดแม่ห้องศรรวมแล้ว สามสิบสาม คดี
มีเครือข่ายทั้งหมด สิบห้า กลุ่ม
ซึ่งการสอบสวนก็รู้ว่าเป็นเครือข่ายเดียวกันค่ะ
ที่ตำรวจปคมจะมีการออกหมายจับ
ไม่ต่ำกว่าสองรายเพิ่มเติมนะคะ